คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรสาครมีอุบัติเหตุรถตู้บรรทุกอะไหล่
เสียหลักชนท้ายรถบรรทุกน้ำ

ทำให้คนขับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
และกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน สาม คันบนถนนพุทธสาคร ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลสวนหลวง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะขนส่งอะไหล่ชนอาติดกับท้ายรถหกล้อ
บรรทุกน้ำรถต้นไม้ของกองช่างเทศบาลตะบนสวนหลวง
ทำให้คนขับรถกระบะได้ระบาดเจ็บติดภายใน
ผู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานกว่า ยี่สิบ นาที

นอกจากนี้ยังพบรถกระบะสีขาวด้านหน้ามีร่องรอยเฉียวชน
ฝากระโปรงยุบจอดอยู่ด้วยอีกหนึ่งคัน
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกคนขับรถคู่กรณีทั้งสามคัน
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพกระทุ่มแบน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถเก๋งขับเปลี่ยนเลนกระทันหัน

แล้วถูกลากติดหน้ารถไปไกลกว่าสิบเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสิริโสธรในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกสิบล้อขับมุ่งหน้าบางประกงอยู่เลนขวา
ขับอยู่เลนกลางเปลี่ยนเลนกระทันหันแต่ไม่พ้น
ถูกรถบรรทุกชนแล้วลากไปกับหน้ารถไกลเกือบสิบเมตร
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
อีกรายเกิดอุบัติเหตุบนถนนขอนแก่นเชียงยืน
ตะมนต์บึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
หนุ่มขับรถกระบะหลับในพุ่งชนรถกระบะที่จอดขายน้ำอ้อยข้างทาง
ทำให้นางวิไลพรศรีสะโคตรอายุ สามสิบสี่ ปีแม่ค้าขายน้ำอ้อย
ถูกชนเต็มแรงร่างกระเด็นไปไกล
ส่วนสามีนางวิไลพรยืนขายอยู่ข้างกัน
กระโดดหลบทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ
ด้านนายพัศธรภูผักแว่นอายุสี่สิบปีคนขับรถกระบะ
นั่งอยู่เบาะที่นั่งคนขับด้วยอาการมืนงงเล่าว่า
ขับรถมาด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ววูบหลับไป
รู้ตัวอีกทีก็พบว่ารถถลายลงไปข้างทางแล้ว